อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
ของมันต้องมีต้องซื้อหาติดบ้านในยุคโควิดจำเป็นจริงหรือ
หาคำตอบจากอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
พัสดุล่าช้าติดอยู่กลางทางจนของเน่าเสียทิ้งกองเป็นภูเขา
คนซื้อก็รอคนขายก็เจ๊งใครจะรับผิดชอบ
ถามนักกฎหมายทนายเจมส์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเล่าสู่กันฟังมาแล้ว
เรามาเจอกันทุกวันเสาร์ตอนเย็นแบบนี้สี่โมงครึ่งนะฮะ
วันนี้มีหลายเรื่องที่จะเล่าให้ฟังกันนะครับ
แน่นอนเรื่องแรกให้คุณผู้ชมดูสิ่งเหล่านี้ที่อยู่หน้าผม
ผมเชื่อว่าหลายบ้านอาจจะมีการเลือกซื้อสินค้าแบบนี้มาติดบ้านไว้ในช่วงของโควิด สิบเก้า
แต่ต้องถามก่อนถามว่ามันมีความจำเป็นจริงหรือไม่
นี่คุณผู้ชมดูอย่างนี้ฮะอุปกรณ์ต่างในการฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์
มีแสงสีฟ้าแบบนี้หลายบ้านมีไว้แล้วนะฮะ
นี่ฮะผมทดลองให้ดูก่อนนะครับนี่เพิ่มความเร็วความแรงเนี่ยนะฮะ
อีกอันหนึ่งที่หลายบ้านตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนี่ครับ
นี่คือเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะฮะนี่ถ้าใช้ก็เปิดเครื่องนะครับ
ใส่นิ้วแบบนี้รอเวลาในการวัดออกซิเจนในเลือดของเราเองนะฮะ
ตัวเลขก็จะขึ้นมาแบบนี้นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่างอีกมากมาย
แต่ถามว่าอุปกรณ์ต่างเหล่านี้มีความจำเป็นแล้วหรือยังที่เราจะต้องหาซื้อนะครับ
และถ้าบางครั้งเราไปเจออุปกรณ์ที่ไม่ได้คุณภาพจะเป็นยังไง
วันนี้มีการทดลองเรื่องของไส้กรอกมีชีวิตให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้กันนะครับ
สุขภาพดีนะนี่ ออกซิเจนสูง ชีพจรต่ำไปนิด
ปลาดุกย่างขึ้นหกสิบออกซิเจนต่ำมากปลาดุกย่างตัวนี้
โอ้โหเห็นไปแล้วใช่ไหมฮะคลิปคนในโลกโซเชียลเขางงเป็นไก่ตาแตกเลยล่ะครับ
บอกว่าไส้กรอกเนี่ยมีชีวิตเหรอหรือว่าปลาย่างปลามันตายแล้วมันยังมีชีพจรหรือมีออกซิเจนในตัวเหรอนะฮะ
เรื่องนี้รายการของเราหาคำตอบให้คุณผู้ชมครับต้องพูดคุยกับนักวิทยาศาสตร์
นั่นก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและเป็นนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ด้วย
อาจารย์อยู่กับเราแล้วโอ้สวัสดีอาจารย์เจษดานะครับสวัสดีครับอาจารย์

โอ้โหเมื่อกี้เปิดคลิปให้คุณผู้ชมดูไปแล้วไส้กรอกมีชีวิต
อาจารย์อันนี้มีคนส่งมาให้อาจารย์พิสูจน์ใช่ไหมฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับอุปกรณ์ตัวนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วก็คือน่าเป็นห่วงครับ
จะเป็นยี่ห้อหรือรุ่นเนี่ยที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากทางอย.หรือว่าสำ
ครับมีจุดสังเกตอื่นอีกไหมฮะสมมุติจะเลือกซื้อหรือว่าต้องดูสี
ดูยี่ห้อดูโลโก้หรืออะไรยังไงฮะหรือว่าดูเพราะมันสวยงามหรือหน้าจอ
ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ จริงๆแล้วเครื่องพวกนี้ครับ
ครับก็สามารถใช้ได้หมดครับความแตกต่างก็จะเป็นลูกเล่นของมันจะ
เรื่องของสีเรื่องของความสวยงามเรื่องของหน้าจอ

ต้องค่าความแปรปรวนของมันด้วยนะครับ
มันจะเขียนไว้ที่กล่องด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย

ไม่ควรจะเกินบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ
หรือว่าบวกลบสามเปอร์เซ็นต์สำหรับเด็กนะครับ
นี่ก็จะอยู่ที่เครื่องที่ที่ได้รับอนุญาตนะครับ

ที่สำคัญก็คือว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานมากกว่า

อย่างเช่นที่สำคัญคือจะต้องใช้ที่ปลายนิ้ว

แต่ต้องเป็นนิ้วที่ไม่มีการทาเล็บเอาไว้ครับ
เพราะว่าแสงจะต้องส่องผ่านเล็บ

หรือว่าใช้พวกที่เป็นเล็บปลอมเนี่ยครับ
ก็จะมีปัญหาในการอ่านค่าได้ครับ
นี่ผมก็ลองแบบอาจารย์นะ

แล้วปอดเรามีปัญหาไหม นะครับปกติค่าพวกนี้ควรจะต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ครับ
เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยเนี่ยโอเค แต่ ถ้าเกิดเป็นค่าต่ำลงมาเนี่ยเป็นตัวเตือนแล้วเราว่า ครับ
ปอดของคนคนนั้นมีปัญหา เราเจอปัญหาที่เขาเรียกว่าเหมือนการเป็น
แต่ว่าถึงเวลาเนี่ยอยู่ก็ตกอย่างรวดเร็วมากซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลย
เราจะตรวจสอบร่างกายเราทุกสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยเราหนีบไว้แล้วเราออกกำลังกาย
ออกกำลังกายสักสองสามนาทีเนี่ยดูซิว่าค่ามันลงมาเยอะแค่ไหน
ครับคนทั่วๆไปมันควรจะลงแล้วก็กลับมาในสภาวะเดิมได้ในเวลาไม่ช้า
นะครับแต่ถ้าปอดเรามีปัญหาแล้วถ้ามันจะตกลงค่อนข้างเร็วมากนะครับนี่ก็เป็นตัวเตือนเหมือนกันครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญแหละอาจารย์
จริงๆแล้วมันเป็นทั้งสองส่วนที่ควรจะมีหนึ่งคือเทอร์โมมิเตอร์ปรอทวัดไข้นะครับที่แม่
นๆนะครับ แล้วก็เจ้า oximeter ที่แม่นๆด้วยเก็บเอาไว้ครับ
นะครับการกักตัวที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีคุณหมอที่เขาอาจจะมีการโทรศัพท์มาสอบถามว่าเป็นยังไงบ้าง telemedicine
เราจะได้รายงานเขาได้ว่าขณะนี้ค่าอุณหภูมิเราเท่าไหร่
ค่าของออกซิเจนเราเท่าไหร่ชีพจรเราเท่าไหร่ให้เขาได้ครับ
ดังนั้นอันนี้ที่ซื้อมาใช้ได้เก็บไว้ใช้อย่างจำเป็นนะครับ

อาจารย์ฮะยังเห็นโอ้โหอีกหลายไอเทมหลายอุปกรณ์เลยที่ตอนนี้มีการแชร์กัน
ควรจะซื้อไหมไอ้เครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อที่มีแสงสีฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ต่าง
ออกซิเจนกระป๋องอย่างนี้ยังมีไอเทมอื่นอีกไหมฮะที่ควรหรือยังไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อไว้ที่บ้าน

ที่พื้นผิววัสดุที่ดีที่สุดก็คือการใช้น้ำยาเนี่ยครับลงไปแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดถูนะครับ

ไม่กี่สิบบาทก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าก็แค่อ๋อใช้ได้เหมือนกัน
พ่นใช้ได้ครับพ่นให้น้ำยามันลงไปให้เยอะเพียงพอชุ่มคอแล้วก็
เคล็ดนะครับการใช้เหมือนปืนที่ฉีดแต่ข้อเสียก็คือว่ามันแรงเกิน
ไปพอมันแรงเกินไปเนี่ยแอลกอฮอล์ที่พ่นออกมามันระเหย
ได้ผล ต้องฉีดไปในพื้นให้ชุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดฉีดแบบนั้นอีก
แล้วบอกว่ามีแสงเนี่ยครับเจ้าแสงที่เราเจอที่ปืนเนี่ย
จริงแล้วไม่ใช่ เป็นแค่หลอดไฟธรรมดานะครับ ก็เหมือนจะถูกหลอกซื้ออีก อือฮึ อ๋อ
มือนกันนะมันไม่จำเป็นที่จะต้องต้องใช้อุปกรณ์พวกนั้นนะครับในการ
ก็เป็นหนึ่งในในของที่ถ้ามีติดไว้ก็มีประโยชน์ครับ
สูงนะครับ อย่างเช่นผู้สูงอายุนะครับ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัว แล้วยังไม่
ได้มีโอกาสเข้าไปในโรงพยาบาล ยังต้องกักตัวที่บ้านหรือ ครับ
ที่ชุมชนเนี่ยครับถ้าเกิดอาการที่เขามีกระทันหัน แล้วกว่า

แต่ให้ให้ให้มีไว้ในเกินเชิงที่ว่า
เพื่อให้แล้วก็เดินทางไปโรงพยาบาล
โอ้โหหลายอย่างที่อาจารย์แนะนำนะดีมากเลยนะครับ
ประชาชนทั่วไปจำเป็นต้องมีติดบ้านไว้ไหมฮะ

ต้องสัมผัสที่อาจจะมีโอกาสเสี่ยงได้รับของ
ละอองน้ำลายนะครับพวกสารคัดหลั่งกระเด็นไขตัว

นะครับจะได้ป้องกันว่าไม่โดนผิวนะเออนะครับไม่จำเป็นสำหรับคนทั่วไปจะต้องใส่ครับ ครับ
อาจารย์ผมเห็นทั้งบุคลากรนะฮะ
ทางการแพทย์แล้วก็กู้ภัยอะไรต่าง

ชุด พี พี อี แบบนี้เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบสนามโชว์นะฮะให้เห็นว่าโอ้โห
ใส่แล้วมันร้อนแค่ไหนเหนื่อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามฮะ
ขอถอดก่อนนะครับ อ๋อ
เหนื่อยครับคุณผู้ชมคือเราวิ่งแค่นิดเดียวเองเรายังเหนื่อยเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้วยใส่ชุดแบบนี้อากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทนะครับ
แล้วก็ร้อนอบอ้าวมากนี่เข้าใจเลย
ว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยทั้งบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เป็นยังไงต้องประชนกับอะไรบ้างนะฮะ
ใส่หลายชั่วโมงต่อวันแล้วก็ต้องทำงานกันทั้งวัน

อาจารย์เคยวิจัยหรือว่าพิสูจน์ไหมฮะหรือทดลองไหมครับ
หรือทำให้อุณหภูมิร่างกายมันเพิ่มขนาดไหนฮะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยแค่ในหลักสูตรอบรม

ว่าถ้าเกิดเราทำในในขณะในห้องแลบนะ
ห้องปฏิบัติการที่มีมีติดแอร์นะครับจะใส่ชุดนะ

ผมเองเลยก็บอกโอ้โหก็ค่อนข้างจะเห็นใจ
ท่านบุคลากรทางการแพทย์ที่ลงในพื้นที่

เพราะฉะนั้นความร้อนที่สะสมนะครับมันสูงขึ้นมา

ทั้งสองอย่างนี้เป็นปัจจัยที่น่าน่าห่วงต่อสุขภาพของผู้ใส่

ก็คือภาวะของการเป็นลมแดดได้
ที่เราไปเจอความร้อนมากๆนะครับแล้วก็ของพวกนี้จะ
ค่อนข้างจะพูดยากเพราะขึ้นแต่ละคน
คนสุขภาพดี หรืออายุ หรือการกินยาอะไรบางอย่างที่มีอยู่เนี่ยจะมีผลมากๆต่อการที่เราจะรับความร้อนในร่างกายได้

วันวันแรกอาจจะไม่เป็นไรแต่วันที่เจ็ดวันที่แปดเนี่ยมันไม่ไหวแล้วก็ได้
ครับซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังเช่นกันครับ
อาจารย์เจษฎาครับขอบคุณมากที่ให้ความรู้นะฮะในรายการของเรา
เล่าสู่กันฟังนะครับขอบคุณอาจารย์เจษฎานะครับ

คุณผู้ชมฮะส่วนเรื่องนี้ไม่เล่าไม่ได้เลยนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่พีคมาทั้งสัปดาห
เพราะว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณ
เขาเป็นคนเล่าสู่กันฟังสำหรับเรื่องนี้นะฮะ
หลายคนถามว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณคือใคร
ต้องบอกก่อนเลยหมอบีเป็นคนที่มีเซนต์
เป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษมาตั้งแต่เด็ก
แต่ตอนนี้นะฮะเขาก็เริ่มจะหยุดใช้ยานวิเศษตรงนี้แล้ว
เพื่อไปช่วยเหลือคนที่ประสบปัญหาเรื่องสุขภาพ

กับท่านเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำผู้นะฮะหลวงพ่ออลงกฎนั่นเองนะครับ
ทีนี้สิ่งที่หมอบีเล่าสู่กันฟังให้ฟังกันเนี่ย

คือหมอบีเปิดตำนานไว้แบบนี้
เจ้านายท่านหนึ่งที่มีผีตนหนึ่งคุ้มครองเนี่ย
ละครั้งหนึ่งผีกระซิบเจ้านายว่าจากนี้ไป

เกิดความทุกข์ยากเศร้าหมอง
แล้วก็เอามาคำนวณว่ามันจะตรงกับช่วงเวลาไหน
มันก็ตรงกับช่วงเวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่แล้วที่โควิดระบาด
และมันจะมีการพีคเรื่องของโรคระบาดนี้ในปีหกสี่
ตามตำราบอกไว้แบบนี้
สิงหาวันเปิดประตูนรก
ซึ่งถือว่าตรงกับวันศาสตร์จีนพอดี
ทีนี้ก็มีคำถามต่อนะฮะว่า
สิงหาจะพีคคนเจ็บคนตายหรือไม่
หรือจะทรงอยู่แบบนี้กับเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด

จะมีเทวดาใหม่จะมาอยู่ในตำหนักในเรือนนั้น
สถานการณ์อาจจะไม่ได้ดีขึ้นเลยทันที

พอถึงเมษายนปีหน้า

ทีนี้ชาวเน็ตเขาไปค้นข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งที่หมอบีเล่า

ซึ่งเป็นเทพารักษ์ประจำรัชกาลที่หก
เขาบอกว่าสารของท่านตั้งอยู่ที่พระราชวังพญาไทย
หรือปัจจุบันก็คือภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ที่ย่านอนุสาวรีชัยสมรภูมิที่กรุงเทพมหานครนะครับ
หลายคนที่ไปขอพรจะขอเรื่องของสุขภาพ

โดยเฉพาะญาติของผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
หรือว่าอยู่โรงพยาบาลอื่นจะมากราบไหว้เพื่อขอให้
ถ้าผ่าตัดก็ขอให้ผ่าตัดสำเร็จ
ถ้าป่วยอยู่ก็ขอให้หายโดยเร็ว
แล้วก็ทีนี้เราคุยกับทางด้านเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสารแห่งนี้นะครับ
เขาบอกโอ้โหทุกวันเลยที่มีประชาชนมากราบไหว้
โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะ

คนก็เลยอาจจะมาแบบว่ากลับไม่ดึกหน่อยนะครับ
และประชาชนที่มากราบไหว้ส่วนใหญ่ก็แน่นอนนะฮะ
ขอให้หายเจ็บหายไข้และยิ่งโควิดแบบนี้ก็กลัวนะครับ

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโควิดสิบเก้านะครับ
แล้วก็คำทำนายเปิดตำนานเรื่องเล่าจากปากของหมอบี
แต่ทีนี้ถ้าฟังหมอจริง
หมอมนูลออกมาโพสต์เมื่อไม่กี่วันนี้เอง

โควิดในบ้านเราจะมีคนป่วยคนตายเพิ่มสูงมากขึ้น
เพราะปัจจุบันเรายังฉีดวัคซีนกันได้แค่สิบล้านกว่าเข็ม

ยังเหลืออีก สี่สิบห้าสิบ ล้านคนที่ยังไม่ได้ฉีด
ถ้ายังไม่ได้ฉีดภายในหนึ่งร้อยวัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะฟังเรื่องเล่าจากความเชื่อผีกระซิบ
หรือจากคุณหมอบอกนะฮะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องไม่ประมาท

ส่วนช่วงหน้าคุณผู้ชมโอ้โหช่วงนี้มีการสั่งซื้อของออนไลน์กันเยอะขึ้น
ปรากฏว่าของส่งไปไม่ถึง
ทีนี้ครับคนซื้อก็ไม่ได้รับ
คนขายก็เจ๊งของมันตกอยู่กลางทาง
จะมีข้อกฎหมายอะไรมาช่วยคุณได้บ้าง
เดี๋ยวสักครู่กลับมาติดตามทนายเจมส์รออยู่นะครับ

แต่ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะฮะ
เมื่อเราสั่งซื้อสินค้าของมันไม่มาถึงเรา

ส่วนคนที่เป็นคนส่งหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ส่งไปให้ลูกค้าแล้วของมันไปค้างอยู่กลางทาง
นี่ครับคนซื้อก็ไม่ได้รับคนขายก็เจ๊ง
ของมันตกอยู่ตรงช่วงของการขนส่งพัสดุ
มีคลิปออกมาเผยแพร่หลายคลิปแล้วนะฮะ
ว่าไปทวงถามว่าของมันตกค้างอยู่ตรงไหน
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ดูนะครับสภาพขนส่งตอนนี้

เกิดปัญหาส่งของล่าช้า
ลองมาดูเอานะครับดูครับสภาพสินค้า
กระจัดกระจายมีสินค้าเน่าเสียโคตรมากมายเนี่ยทิ้งกอง
เป็น ทุเรียนคือแจ้งเคลม เลยค่ะ คือ บอกตรงๆนะคะว่า
ถ้าถ้าถ้ากล่องอะเสียหายหรืออะไรไม่ว่าอะไรนะคะ
แต่คืออยากได้ทุเรียนนะคะเพราะลูกค้ารออยู่
ส่วนมากผลไม้อะค่ะ เน่าหมดเลย โทรทั้งสาขาใหญ่ทั้ง
เงาะส่งไปได้ผมก็ยังงง
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ถ้าเราเป็นคนซื้อจ่ายเงินไปแล้วโอนเงินไปแล้ว
เราจะทวงเงินได้หรือเปล่าในเมื่อไม่ได้ของนะฮะ
ส่วนถ้าเป็นคนขายเองโอ้ของไปค้างแบบนี้
เน่าเสียแบบนี้จะเอาผิดใคร
หรือว่าจะเอาข้อกฎหมายอะไรมาช่วยได้บ้าง

ทนายเจมส์เราเห็นคลิปเมื่อกี้แล้วนะฮะ

คือแม่ค้าเขาไปตามดูของที่เขาจัดส่งไปให้ลูกค้า
แล้วของมันกองพะเนินเทินทึกแบบนั้นนะฮะ
เขาบอกว่าเขาจะฟ้องฟ้องบริษัทจัดส่งพัสดุ
อันนี้บริษัทขนส่งต้องรับผิดชอบเต็มไหมครับ

มีอะไรที่มาช่วยประชาชนได้บ้างฮะ
คือกรณีนี้จะเป็นกรณีของการผิดสัญญาทางแพ่งนะครับ
วันนี้การการที่รับจ้างเอาของไปส่งให้เขาแล้วของเกิดเสียหายเนี่ยนะครับ
ก็ต้องรับผิดชอบให้กับแม่ค้าเขาล่ะ
แต่คราวนี้อย่าลืมนะครับว่าบริษัทขนส่งเนี่ยจะรับผิดชอบสินค้าเนี่ย
ตามจำนวนอย่างของ เอ่อ บางบริษัทเนี่ยจะรับผิดชอบอยู่แค่ สามร้อย บาทต่อกล่อง
สูงสุดก็คือห้าร้อยบาทแค่นั้นเอง
นะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะส่งของอะไรไปก็แล้วแต่
เราจะต้องคำนึงด้วยว่าของนั้นจะเสียหายระหว่างทางหรือไม่นะครับ
ถ้าของนั้นเสียหายระหว่างทางบริษัทนั้นเขาจะรับผิดชอบเท่าไหร่
อย่างที่บอกครับว่าบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดในการรับผิดชอบของเขาอยู่ นะครับครับ
ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติว่าบริษัทเนี้ยรับผิดชอบอยู่แค่สามร้อยสมมุตินะครับ
อีกบริษัทหนึ่งบอกว่าโอ๊ยผมรับผิดชอบเต็มที่เลย
ก็คือเต็มตามมูลค่าสินค้า นะครับ
อย่าลืมนะครับว่าการให้บริการในลักษณะนี้นะครับ
จะต้องปิดป้ายปิดประกาศไว้อย่างชัดเจน
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทไหนก็แล้วแต่ที่ให้ สิทธิในการคุ้มครองสินค้าได้มากกว่าให้เลือกบริษัทนั้นครับ
กรณีนี้อันหนึ่งฮะคือน่าสงสัยตรงที่ว่าเอ๊ะทำไมบริษัทขนส่งเนี่ยเขาไม่แจ้งให้กับแม่ค้านะครับ
ว่าของเนี่ยมันตอนนี้มันค้างอยู่ตรงนี้
โดยไม่โทรแจ้งแม่ค้าหรือว่าคนที่เป็นลูกค้าที่ส่งเนี่ยฮะ
แยกเป็นสองส่วนนะเมื่อกี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นความผิดของบริษัทขนส่งนะที่ของสูญหายระหว่างทาง
ใช่ไหมครับของสูญหายระหว่างทางเนี่ย บริษัทขนส่งก็ต้องรับผิดชอบตามที่บอกไป
แต่ กรณีที่ปรากฏว่าของไม่ได้สูญหายนะแต่มันเสียหายอะไรก็แล้วแต่
ไม่มีสิทธิ์เอาของเขาไปทิ้งนะครับ มันแยกส่วนกันนะ ถ้าของหายโอเคไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนถูกไหมครับ อ่า ครับ
แต่กรณีนี้คือของมันอยู่ อันนั้นคือทรัพย์สินของเขา นะครับไปเอาทรัพย์สินของเขาไปทำลายทิ้ง ครับ
หรือไปจำหน่ายทิ้งเนี่ยไม่ได้ ยกเว้นแต่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของซะก่อนนะครับ
ยิ่งถ้าไม่ได้แจ้งกับเจ้าของก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องระวังนะอาจจะเข้าข่ายในเรื่องของการยักยอกทรัพย์หรือไม่นะครับอันนี้ต้องดู
ฟ้องร้องกันได้ใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเป็นกรณีนี้เป็นฟ้องอาจจะเป็นความผิดทางอาญาซะด้วยซ้ำนะครับถ้า
ถ้าปรากฏข้อเท็จจริงว่าเอาของเขาไปทิ้งนะ เช่นเอ่อเจ้าของเนี่ยไปตามอ้าวเนี่ยกล่องไปรษณีย์เจอ ครับ
หรือมีหลักฐานชัดเจนว่าทางขนส่งเนี่ยเอาของเขาไปทิ้งนะครับ แล้วเราไปเจอกล่องของเราเนี่ยอยู่ในกองนั้น ครับ
แล้วสืบสาวเราเรื่องไปแล้วไปเจอว่าพนักงานของบริษัทขนส่งเนี่ยเป็นคนเอามาทิ้งชัดเจนเลยคราวนี้ อ่าฮะ
เป็นการยักยอกทรัพย์ ของผู้อื่นไปเป็นประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ครับในมุมของผู้ซื้อบ้างผู้ซื้อเนี่ยโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ
ส่วนผู้ขายบอกว่าโอ้ของมันอยู่ตรงกลางทางเขาไม่ได้ตั้งใจให้ของไม่ถึงมือเรา
ทีนี้มันฟ้องเป็นทอดๆหรือเปล่าฮะแล้วผู้ซื้อเนี่ยในฐานะผู้ซื้อนะผู้บริโภคเนี่ยจะทำยังไงต่อครับ โอเค
โอเค ในฐานะของผู้ซื้อเนี่ยนะครับ เมื่อซื้อสินค้าโอนเงินซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยครับ ครับ
ผู้ขายมีหน้าที่จัดส่งสินค้าให้ ผู้ซื้อเนี่ยจนครบถ้วนกระบวนความถึง ถึงจะหมดพ้นความรับผิดชอบ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าของสูญหายเสียหายในระหว่างการจัดส่งผู้ขายยังไงต้องรับผิดชอบต่อผู้ซื้อครับ
ผู้ซื้อสามารถปฏิเสธสินค้านั้นได้ถ้ามันเน่าเสียสามารถปฏิเสธได้
ผู้ขายต้อง รับผิดชอบคือสองส่งของใหม่หรือ โอนเงินคืนให้กับผู้ซื้อนะครับ
แล้วความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอาจจะไปเรียกร้องเอากับบริษัทขนส่งได้ ถ้ามันล่าช้าเกิน กว่าปกตินะครับอือฮึ
โอ้โหเป็นทอดกันไปนะ
ทนายเจมส์อยากฝากอะไรถึงประชาชนในช่วงนี้ซื้อของสินค้าออนไลน์มันกำลังฮอตฮิตเหลือเกินในช่วงโควิดแบบนี้ฮะ
ครับในระหว่างนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
เกิดปัญหากับบริษัทขนส่งเนี่ยได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น พนักงานติดโควิด ไม่มีพนักงานไปส่งของนะครับ ของค้างสต็อกส่งไม่ทัน อันนี้เกิดความเสียหายขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อสินค้าอะไรในระหว่างนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ยิ่งถ้าเป็นของสดนะครับที่ สุ่มเสี่ยงต่อการเสียหายในระหว่างขนส่ง
หรือว่า อาจจะไปตกค้างอยู่ในสถานที่ขนส่งนานๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ควรจะเลี่ยงหรืองดไปก่อนนะครับ ยกเว้นแต่ว่า ในในระหว่างขนส่งนั้นไม่มีปัญหาอย่างเช่นอยู่ขนส่งอยู่ในภายในจังหวัดเดียวกันอย่างเงี้ยได้ นะครับถ้าต่างจังหวัดหรือไกลๆเนี้ยอันนี้ก็ควรจะเลี่ยงไปก่อนเพื่อการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นครับ อือฮึครับ
ครับ อืมนะฮะมันต้องบวกกันทุกอย่างนะความน่าเชื่อถือของคนขายเองเรื่องของบริษัทขนส่งอะไรด้วยนะฮะอะทนายเจมส์ ขอบคุณมากๆครับที่ให้ความรู้เกี่ยว กับเรื่องของข้อ กฎหมายครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับนี่แหละครับในยุคที่เราต้องปรับตัวปรับการใช้ชีวิตนะฮะเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าออนไครับผม ครับผม ครับยินดี ครับ ครับยินดีครับครับสวัสดีครับ ลน์เป็นคนซื้อเนี่ยก็ต้องตรวจสอบผู้ขายที่น่าเชื่อถือส่วนผู้ขายเองผู้ส่งสินค้าเองก็ต้องตรวจสอบต่อสำหรับบริษัท
จัดส่งพัสดุที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับทั้งหมดคือรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้เล่ากันหลายเรื่องนะฮะส่วนครั้งหน้าเราจะมาเจอกันสี่โมงครึ่งวันเสาร์หน้าผมมีเรื่องเด็ดๆมาเล่าให้ฟังแน่นอนจะเป็นอะไรนั้นรอติดตามชมกันนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ